จากสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายคนก็ต้องหยุดอยู่บ้าน
ไม่มีอะไรทำอย่างกระแตอาสยามไม่ปล่อยเวลาว่างให้ผ่านไปนะคะ
ลุกขึ้นมาอัพอึมเสริมความปังกันไปเลยจ้า เป็นไอเดียที่แบบว่า
ฉันอยากทำตามมากถูกต้องแล้วค่ะแต่ทำไม่ได้ แต่เขาไม่ได้ปกปิดนะ
เขาออกมาแชร์ผ่านโซเชียลคือเขาอาศัยช่วงที่พักงานช่วงนี้แหละ
เพราะว่าการที่จะอัพอึมได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการพัก
ต้องพักงานแหละพักงานพอดี ถูกต้องค่ะซึ่งเราก็นำเสนอไปนะว่า
เธอไม่ได้อัพเล่นเพื่อความสวยงามเท่านั้น
แต่การอับอึมในครั้งนี้เนี่ยเพื่อเสริมดวงให้มันปัง
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินแต่หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่า
การอัพเนี่ยมันจะเสริมดวงให้ปังได้ยังไง
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าจ้ะต่อสายตรงถามสาวกระแตไปเลย
ซึ่งกะแตบอกว่าตัวเธอเองเป็นคนเชื่อเรื่องดวงมาก
และทุกครั้งที่จะทำอะไรก็จะต้องเช็คดวงก่อน
เพื่อเสริมแบบเป็นกำลังใจกับตัวเอง เช็ควันเช็คเวลา
เพื่อให้ความมั่นใจอะไรแบบนี้นะคะซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ตั้งใจจะทำตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วที่เธอผ่าตัดซีสที่หน้าอก
แต่ตอนนั้นเนี่ยสินแสบอกว่าวันเวลามันยังไม่เหมาะสมกับการทำ
ซึ่งเลิกดีค่ะได้เลิกมาแล้วก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสองมกราคม
และเวลาดีในการลงมีดก็คือเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจอัพอึมในวันดังกล่าว
ส่วนเรื่องซีซีที่หลายคนถามมานะคะว่ากระแตอัพไปเท่าไหร่
แตเองก็บอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันเพราะไม่ได้ถามคุณหมอนะคะ
คือเธอเชื่อใจในฝีมือของคุณหมอว่าจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับเธออย่างแน่นอนจ้

นะคะเชื่อ

บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกทุกอย่างเลยค่ะ
เราทำแล้วเราเราเชื่อเรื่องฤกษ์เรื่องดวง
ถ้าบนโลกนี้มันไม่มีห่วงจุ้ยจริงอะ
โอ้โห ไม่งั้นอะเขาคงไม่มีการตั้งศาลทำ
พอทำแล้วเนี่ยมันก็เออได้เลิกว่าเออถ้าทำวันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีจะรวย ค่ะ อ่าเขาไม่ได้อัพเล่นๆไม่ใช่ว่าแค่เสริมให้มันดูเซ็กซี่ให้มันดูสวยแต่ว่าเพื่อความปังในเรื่องของการงานการเงินพอ
โควิดปุ๊บจะได้รับงานรับงานเซ็กซี่ได้ด้วย ใช่ค่ะ